ทุกผู้ชมครับมาดูหนูน้อยเด็กหญิงวัยสองขวบคนหนึ่งอยู่ที่โคราช
ค่ะบาดแผลของเด็กเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวท่านไปดูภาพนะฮะ
ลักษณะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะฮะ พลุพองเต็มใบหน้าแล้วก็ร่างกายไปหมด
โดยเฉพาะที่ใบหน้านี่นะครับทุกผู้ชมครับ คือน้องเนี่ย
โดนลูกโป่งอัดแก๊สมันระเบิดใส่ ลูกโป่งที่มันอัดแก๊สเข้าไปให้มันลอยได้ ค่ะ
เราจะเรียกว่าลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหมนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เด็กหญิงวัยสองขวบนะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้นะฮะ
ลูกโป่งอัดแก๊สมันระเบิด เข้าหน้าเข้าแขนนะเป็นรอยไหม้ไปหมดนะครับ
ทุกวันนี้ยังร้องเจ็บปวดอยู่เลยนะฮะเรื่องนี้มีคนเอามาแชร์ไว้ในเพจเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็บอกว่าขอแรงช่วยกันแชร์หน่อยเด็กโดนลูกโป่งระเบิดใส่หน้า
คือทางบ้านเด็กเนี่ยไม่ได้จะซื้อค่ะแต่แม่ค้าขายลูกโป่งเนี่ย
เอาลูกโป่งมายัดใส่มือเด็กแล้วมันระเบิด อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้า ราชพัฒน์โคราชหลังเกิดเหตุแม่ค้าหนีไปเลย
นี่ฮะ เจ๊ม้อยวีพลัสเอามาลงเอาไว้
สภาพของเด็กนะฮะบาดเจ็บแบบสาหัสนะฮะ
วันนี้เราไปตามเรื่องนี้นะครับตอนนี้โอ้โหดูภาพนี้
สงสารนะคะคือแบบหน้าไหม้ทั้งหน้าเลยอะค่ะ
ตู้มพลุบขึ้นมาเลยอะในลูกโป่งมันแก๊สทั้งนั้นอะนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมานะครับน้องอยู่ที่นี่นะครับ
ได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะ คุณแม่ของเด็กหญิงวัยสองขวบที่บาดเจ็บเนี่ย
คุณแม่ชื่อเพ็ญพักภวงเกาะอายุสามสิบเก้า
เป็นแม่ค้านะฮะแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
แปดโมงเช้าสิบเอ็ดตุลาคม วันนั้นเป็นวันซ้อมรับปริญญาของราชภัฏโคราชนะฮะ
แม่ก็ขายข้าวกล่องอยู่ใต้สะพานลอยตรงเนี้ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ
แม่บอกขายข้าวกล่องอยู่ตรงนี้นะขณะนั้นครับลูกสาวก็อยู่กับยาย
ยายเนี่ย ขายกล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอด ลูกสาวอยู่กับยายที่ร้านขายกล้วยทอด
แล้วลูกก็ร้องอยากได้ลูกโป่งที่เขาเดินถือลูกโป่งอัดแก๊สกัน
นี่เตากล้วยแขกของร้านของยายนะฮะ ลูกสาวบอกจะเอาลูกโป่งแต่ยายไม่ซื้อให้
แม่ค้าขายลูกโป่งก็เลยเอาลูกโป่งเนี่ยมายื่นใส่มือลูกสาว
ลูกสาวก็ถือลูกโป่งวิ่งจะไปหายายท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะยายขายกล้วยทอด ไฟมันก็ติดอยู่ที่กระทะกล้วยทอด
เท่านั้นแหละพอเด็กถือลูกโป่งวิ่งมาใกล้
ลูกโป่งอัดแก๊สมันโดนไฟเข้าไปมันก็พลุบปุ้งขึ้นมานะครับ
ไฟลุกท่วมตัวนะฮะตอนนั้นยายก็รีบดึงตัวหลานเข้ามากอดเพื่อจะช่วยดับไฟ

นะกอดกอตบเสร็จแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
อาการตอนนี้นะครับบาดเจ็บสาหัสใบหน้าไหม้ไปทั้งใบหน้านะครับ
เส้นผมเกือบครึ่งเนี่ยคือหายไปหมดแล้วนะแขนทั้งสองข้างนะครับ
ไหม้หมดขาซ้ายก็ไหม้เป็นแผลผู้พองนะครับก็เกิดจากประกายไฟจากการระเบิดของลูกโป่งนะครับ
แม่บอกว่าถามหมอที่รักษาหมอบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบอะไรได้

เนื่องจากยังไม่ทราบว่าแก๊สชนิดไหนเข้าสู่ร่างกายเด็กตอนนี้รักษาภายนอกก่อน
รอดูอาการอีก สองสาม วันนะครับว่าอาการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยประเมินกันอีกทีหนึ่ง

ร่างกายน้องหมอจะต้องเจาะ
ใส่เครื่องให้น้องหายใจ

ยิ่งย้ายยิ่งไม่ได้เลย
เพราะว่าผู้ปกครองไม่ได้ซื้อให้

พอผู้ปกครองไม่ได้ซื้อให้คุณยายไม่ซื้อให้แม่ไม่ซื้อให้
แม่ค้าเอาลูกโป่งมายัดใส่มือลูก
เด็กก็วิ่งมาถึงเตาตรงเนี้ย มันมีไฟก็ระเบิดพลุบขึ้นเนี่ย
แล้วใครจะรับผิดชอบแม่ค้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างใกล้ร้านกล้วยทอดเนี่ยนะฮะ
เขาเป็นคนวิ่งเข้าไปช่วยเด็กด้วยนะครับบอกว่าสาเหตุที่ลูกโป่งระเบิดนี่ฮะ
เขาบอกผมก็เห็นเนี่ยเด็กเดินถือมาอย่างนี้ พอมาถึงเตากล้วยทอดของยาย
ลูกโป่งมันใกล้เตาที่มันมีไฟ มันก็ระเบิดพลุบขึ้นไปเลย ค่ะ
ปุ๊บขึ้นมา เด็กน้อยครับ น้องเขาอยากได้ลูกโป่งพอดีก็ไม่มีใครซื้อให้พอดีว่าคนขายเขาก็สงสารเขาก็เลยให้ แล้วน้องก็วิ่งไปวิ่งมา เขารับตรงไหนฮะลูกโป่ง
อาการของลูกฮะ คือมันไหม้แล้วก็ ใช่ค่ะ
จมูกจมูกต้องเจาะเข้าไปเพื่อให้หายใจก่อนตอนนี้
โอ้โหแล้วเด็กอายุยังน้อยเด็กผู้หญิงอีกนะคะ